ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ที่ว่าเขาคลุ้มคลั่งแล้วญาติก็ขอให้ตำรวจเนี่ยรับตัวที่โรงพักหน่อย
ปรากฏว่าถูกผู้ต้องผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่คุมขังด้วยการซ้อมจนตาย
ใช่ตั้งกรรมการสอบอยู่นะฮะส่วนนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สิบเก้ามีนาคมค่ะผู้ชายคนนี้ เขาอารวาสโวยวายอยู่ที่บ้าน
เมียก็เลยแจ้งตำรวจนะแต่นี่สพเวรุวันที่ขอนแก่น
บอกว่าช่วยคุมตัวไปหน่อยเถอะไม่ไหว เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ตำรวจก็มาเอาตัวไป ยี่สิบเก้ามีนาคมนะค่ะอ่า
พอสามสิบมีนาคม เมียตามไปดูที่โรงพัก
ตำรวจโทรมาแจ้งด้วยล่ะบอกว่าอ้าวสามีเสียชีวิต อืม
เขาก็เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะค่ะในห้องขังของโรงพักอะนะ
ถูกต้องนะฮะแต่ไม่มีใครอยู่ด้วยนะเขาอยู่คนเดียว
ถูกคุมตัวในห้องคุมขังคนเดียวนะฮะแต่ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดเพิ่มขึ้นมา
ก็คือทางภรรยาของผู้ตายบอกว่า ตำรวจที่โรงพักให้เธอเซ็นนะ
เพื่อจะยอมรับว่าไม่ติดใจเอาความ อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะ
แถมวันต่อมายังมาตามบอกว่าช่วยไปแจ้งความให้หน่อย
แจ้งความจับสามีเนี่ย ข้อหาบุกลกบุกลุกอะไรอะไรแบบเนี้ย
อ่าคดีมันก็เลยเอ๊ะตกลงมันเกิดอะไรขึ้นแน่อ่าเรื่องปริศนาเรื่องว่าสามีเสียชีวิตเพราะอะไร
นี่ก็เรื่องหนึ่งค่ะแล้วก็เรื่องว่าทำไมต้องให้เซ็นแบบนี้
ต้องให้ไปแจ้งความแบบนั้นนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เมื่อวานเราก็ตามความคืบหน้าให้นะฮะวันนี้ต้องเอาให้ชัดต่อนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้รับการร้องเรียนจากครอบครัวของ
นายพุทธพรโสภาพลนี่ฮะผู้ชายที่เสียชีวิตในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ของสพเวลุวันจังหวัดขอนแก่นนะบอกว่าเขาต้องการขอความเป็นธรรมนะ
เพราะว่านายพุทธพรเนี่ยเขาโวยวายอยู่ที่บ้าน
ภรรยาก็แค่แจ้งตำรวจให้มานำตัวไปควบคุมตัวสงบสติอารมณ์ที่โรงพักให้หน่อย
ปรากฏว่าเอ้าเสียชีวิตในห้องคุมตัวผู้ต้องขัง แม่เขาพยายามจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแล
ว่าปล่อยให้ผู้ต้องหาในห้องคุมตัวผู้ต้องขังเสียชีวิตเนี่ยแต่โรงพักไม่รับแจ้งความ
บอกว่าต้องรอตรวจสอบข้อเท็จจริง ถึงขั้นแม่ของนายพุทธพรเนี่ย กินยาเบื่อหนูหวังฆ่าตัวตายตามลูกชายนะ
โอ้โห แต่ว่าที่บ้านเขาช่วยกันทันหลานมาเห็นช่วยพาส่งโรงพยาบาลร้างท้องทัน
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนะครับ
ภรรยาของนายพุทธพรเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าอย่างนี้
วันเกิดเหตุเนี่ยยี่สิบเก้ามีนาคมตอนห้าทุ่ม
ตอนนั้นสามีของเธอเนี่ย
กลับมาที่บ้านแล้วมีลักษณะท่าทีอารวาสโวยวาย

ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะเอาเป็นว่าเธอกลัวค่ะนะก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง
ก็มาแล้วก็คุมตัวสามีเธอไป
เพราะว่าตอนนั้นเธอเองก็ไม่กล้าออกมาจากบ้าน
ก็เลยฝากตำรวจให้คุมตัวไปหน่อยเอาไปสงบสติอารมณ์หน่อย
ตำรวจก็คุมตัวสามีเธอไปซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
เพราะว่าก็อยู่แต่ในบ้านไม่กล้าออกมารู้แค่ว่าพาไปที่สพเวรุวัน
หลังจากนั้น เธอก็ตามไปที่สพเวรุวัน
สามีก็ยังพูดกับเธออยู่ตอนนั้นในคืนวันนั้นนะยี่สิบเก้ามีนาคม
บอกว่าแจ้งตำรวจทำไม ให้ตำรวจมาเอาตัวเข้ามาทำไม
ก็บอกสามีไปว่าก็อยากให้มาสงบสติอารมณ์ก่อนไม่ได้อยากแจ้งความจับอะไร
ก็อยู่กับสามีจนตีสองตีสองเธอก็เดินทางกลับ
พอถึงเช้าสามสิบมีนาคม ตำรวจสพเวรุวันโทรมาหาเธอ
บอกว่านายพุทธพรสามีของเธอเสียชีวิตแล้ว ค่ะ
เธอบอกโอ้โห ตกใจมาก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีสามีตายได้ยังไง
รีบเดินทางไปที่สพเวรุวัน ไปถึงก็จะขอดูศพสามี
แต่ตำรวจไม่ยอมนะฮะไม่ยอมให้ดูศพกีดกันทุกวิถีทาง
ไม่ติดใจเอาความสาเหตุการเสียชีวิตของสามี
แต่เรื่องราวไม่จบแค่นั้นครับหลังจากเซ็นไปเสร็จเรียบร้อย
อีกหลายวันต่อมาตำรวจตามมาที่บ้าน มารบเร้าเธอบอกว่า
ให้ไปสถานีตำรวจหน่อย ช่วยไปแจ้งความดำเนินคดีกับสามีเธอ
ข้อหาบุกรุกหน่อย เหมือนกับว่ามันจะได้มีคดีที่จับเข้าห้องคุมขัง
อะไรประมาณอย่างเนี้ย อ่าแต่เธอก็บอกว่าเธอเนี่ย อ๋อค่ะ
คือไม่ได้อยากแจ้งความอะไรกับสามีแม้แต่น้อยเลย
ภาพตอนนั้นของพี่แกเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างถูกซ้อมถูก

ก็สภาพยังดีดีอยู่นะคะอยู่กับพี่
ยังดีอยู่ยังไม่มีร่องรอยไม่มีบาดแผลอะไรยังค่ะ
ยังพูดคุยกับพี่ยังตะโกนด่าทอพี่
พี่พ่อพี่อยู่ในบ้าน ก็ปกติแล้วทีนี้ พี่อยู่คนเดียวคือคิดอะไรไม่ออก
ก็คือมันดึกขนาดนั้นแล้ว พี่ก็ต้องหาทางช่วย
ทางที่พึ่งสุดท้ายก็คือตำรวจ
สิ่งที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุดล่ะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพเวรุวันในคืนวันนั้น

เพราะว่านายพุทธพรโสภาพลเนี่ยเขาถูกคุมตัวอยู่คนเดียว
ทีนี้ญาติเขาก็ติดใจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นถูกซ้อมจนตายหรือเปล่า
หรือว่าอยู่ดีเป็นอะไรตายขึ้นมานะครับ
ก็ต้องดูกล้องวงจรปิดทุกสถานีตำรวจในห้องคุมตัวผู้ต้องหาเขาก็มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเรานี่ครับทุกผู้ชมครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่สพเวรุวันจังหวัดขอนแก่นในคืนวันนั้นมาแล้ว
นี่คือช่วงเวลาที่นายพุทธพรเนี่ยถูกคุมตัวในห้องขัง
พบว่าเวลาตีสองเก้านาทีตำรวจลากตัวนายพุทธพรมาในสภาพไม่ได้สติเข้ามาที่ห้องขัง
สภาพคือใส่กุญแจมือไพร่หลัง นะฮะนี่นะครับ จากนั้นตีสองสิบห้านาที ตำรวจมาปลดกุญแจมือออก นะฮะ
ตีสองเก้านาทีลากเข้ามา กุญแจไพ่หลังอยู่กุญแจมือนี่ตีสองสิบห้านาทีมาปลดกุญแจมือออก
หลังจากนั้นจะเห็นว่านายพุทธพรก็ตื่นขึ้นมานะตื่นมีสติขึ้นมานะครับ
แล้วก็นั่งอยู่ในห้องขังนะฮะ ลักษณะนั่งด้วยแล้วก็นอนเหยียดในห้องขังด้วย
เนี่ยฮะนั่งนั่งนอนนอน ใช่แล้วเดี๋ยวจะมีถอดเสื้อออก ถอดเสื้อออก ก็ขยับไปขยับมา นี่ค่ะถอดละ
บางช่วงก็จะแบบลักษณะเหมือนดิ้นทรมาน นี่นะฮะ แสดงว่าช่วงเวลานี้ก็ยังมีสติอยู่ นะครับ

จากนั้นเวลาผ่านไปถึงตีสามครึ่ง ตามเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ยสามนาฬิกาสามสิบสี่นาที
จะเห็นว่านายพุทธพรนอนคว่ำหน้าแบบนี้

แล้วก็นอนคว่ำหน้าแบบนี้เรื่อยไป

ไม่เปลี่ยนเลยก็จะมีแบบลักษณะเนี่ยหงายตะแคงแล้วก็คว่ำ
คว่ำแบบเนี้ย คว่ำไปเลยนะฮะไม่เปลี่ยนท่าเลย สันนิษฐานว่าถ้าเสียชีวิตก็อาจจะเป็นช่วงเวลานี้หรือเปล่า
เพราะตรงนี้คือนิ่งไปเลยเนอะ

คือในมุมนี้เนี่ย ถ้าจะมองจากมุมของ ร้อยเวร ที่เขาคุม ห้องคุมตัวผู้ต้องขังในช่วงเวลานั้น

แต่ว่าไม่เปลี่ยนท่งไม่เปลี่ยนท่าอะไรก็ว่ากันไป
จนหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีเช้าอะฮะ
โมง๒๕นาทีสิบเวรที่คุมตัวผู้ต้องขัง
จะต้องเข้าไปสังเกตดูอาการอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ไปดูแล้วเห็นนายพุทธพรเนี่ยแบบ

ก็เลยไปเรียกตำรวจนายอื่นให้มาร่วมตรวจสอบด้วยกัน

มองอยู่นานอะนี่ไง ตอนดูไกลก็อาจจะเออก็อยู่ในห้องนี่ใช่ไหมแต่

นี่คือยืนดูนานเลย เป็นแบบเป็นนาทีอะ ใช่ ใช่
แต่ในมุมตำรวจเขาก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมใช่
บางทีอันนี้ด้วยความเคารพผู้เสียชีวิตนะครับไม่ได้อะไรนะฮะ
บางทีเขาก็ต้องระวังว่าผู้ต้องขังที่คุมตัวอยู่จะมีพิรุธอะไรหรือเปล่า
นิ่งไม่ไหวติงแล้วหลอกให้เราเปิดประตูเข้าไปอะไรยังไงหรือเปล่า

หรือถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเสียชีวิตจริงก็ต้องยิ่งรัดกลุ่มใหญ่
เราไม่ได้หยุดภาพนะคือยืนมองอยู่นานเลยนะ

ดูเวลาหน้าจอนะฮะกล้อง วงจรปิดเนี่ยมุมขวาบนเห็นไหม ซึ่งสิบเวรนายเนี้ยตัดสินใจไปเรียกเพื่อนตำรวจนายอื่นให้มาร่วมตรวจสอบ นะครับ เวลายังไปเรื่อยๆอะ ค่ะ
แล้วก็นี่ครับเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีตำรวจมาช่วยกันตรวจสอบนะ
ตรงนี้นะครับ ก็ลักษณะเหมือนกับ ก็ เนี่ยฮะด้วยความเคารพนะฮะก็ตามภาพที่ท่านเห็น
เขาก็พยายามเนี่ยลองแตะเคลียร์ดูนะครับแต่ตอนนั้นก็คุยกันแล้ว
สงสัยคือเสียชีวิตแล้วล่ะ เพราะดูท่าทางแล้วแบบไม่ไหวติงเลย
ไม่มีสติเลยไม่หายใจเลย แล้วก็เลยเรียก ฝ่ายต่างๆให้มา ร่วมกันตรวจสอบนะครับ
ตรวจสอบกันอีกทีก็นู่นนะฮะแพทย์มาเจ้าหน้าที่ต่างที่เกี่ยวข้องมาเนี่ยฮะ
ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานเก็บพยานหลักฐานมาเนี่ยคือสิบนาฬิกาสี่สิบสองนาที
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะตอบคำถามความคาใจของญาติได้หนึ่งเรื่องแล้วว่า
ถูกซ้อมจนเสียชีวิตหรือเปล่าในระหว่างที่คุมตัวในห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย
อันนี้ก็คือจะเห็นได้เลยว่าไม่มีใครเข้ามาค่ะตอนที่เข้ามาก็คือเขาเอะอะโวยวาย
แล้วก็ภรรยาแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้นำตัวมาภรรยาเขาก็ตามมาที่โรงพัก
เขาก็ยังถามภรรยาบอกก็นายพุทธพรก็ยังถามอยู่ว่าเอามาแจ้งตำรวจจับเขาทำไม
ภรรยาก็บอกก็อยากให้สงบสติอารมณ์หน่อยแล้วภรรยาก็กลับไปตอนตีสองใช่ไหม
แล้วตำรวจเขาก็พาเข้าห้องคุมขังในสภาพกุญแจมือไพ่หลังอยู่
ตอนตีสองสิบห้ามาปลดกุญแจมือให้
แล้วก็เนี่ยเป็นตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย เขาก็ยังมีสติใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาไปเจออะไรมาอะไรก่อนจะไป ก่อนก่อนที่จะลากเข้ามาตั้งแต่แรกไง คือคือตรงเนี้ยอาจจะ ภรรยาคงจะอยู่ด้วยอะแต่ตอนนี้
อะไรขึ้นเราไม่รู้ว่าเขาไปไปเจอเจอไปกินไปดื่มหรืออะไรยังไงมาไม่รู้
ตรงนี้ต้องรอผลชนะสูตรนะฮะ

การตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดภรรยาไม่แจ้งเรื่องนี้
ก็ทางคดีอาญาก็ไม่มีอะไร

ซึ่งผลชนะสูตรพลิกศพในขณะนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ
แต่ผมจะสั่งการให้ท่านภูมิกับไปเร่งรัด

ผมยืนยันว่าถ้า การตายของนายพุทธพรเนี่ยนะครับถ้า
ตาย ผลชนสูตรพลิกศพออกมาเนี่ยเป็นการตายโดยผิดธรรมชาติ
ก็จะให้ความเป็นธรรมนะครับสืบหาตัวผู้กระทำความผิด
มาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

จนพี่ไม่ได้อยู่บ้านแล้วตอนนี้
แต่พี่ไม่ให้เขาเขาให้พี่โทรไป

แต่พี่ไม่รู้ว่าจะให้ไปเซ็นอะไร

เขาบอกว่าให้แจ้งว่าให้เป็นข้อหาบุกลุก

ทั้งทั้งที่พี่ไม่ได้บอกว่าให้ไปแจ้ง
พี่ไม่ได้แจ้งไปว่าข้อหาบุกลุก
แต่พี่ให้แค่เอาแกไประงับสติอารมณ์

เพราะฉะนั้นท่านภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
เรื่องกรณีการถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

แต่เสียชีวิตเพราะอะไรต้องรอผลชนสูตร
ใช่ค่ะแต่มันมีประเด็นในเรื่องบังคับให้เซ็นเอกสารแจ้งความนี่แหละ

ว่ามีตำรวจนายไหนไปให้เขาเซ็นแบบนั้น
พยายามให้เขาแจ้งข้อหาแบบนี้อะไรยังไงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้ต่อกันแล้วกันนะครับ